ไม่ได้ไปไม่ถึงของพี่เบิร์ดใครเป็น
นางเอก เอ็ม วี คะ ถ้าจำไม่ผิด เอ็ม วี เพลงนี้เป็น เอ็ม วี
ที่แบบกำลังไปสร้างบ้านแล้วพี่เบิร์ดเป็นสถาปนิก
ถ้าข้อนี้ตอบถูกน้องพลอยฝนตกรอบนะฮะ

เฉลยค่ะ พี่ใหม่เจริญปุระค่ะ
แล้วที่พูดมานะคือใช่เลยนะพี่เบิร์ดเป็นสถาปนิก
มาออกแบบเรือนหอให้แล้วก็มาปิ๊งกันไง
แบบ สุดยอดมาก เก่งมาก อ๋ อ
อ้าวรู้นี่ทำไมไม่ ให้มันจบจบไป
ก็เลิกกันแล้ว

เจอเดินเดินตัดกล้องเธอต้องเลี้ยวขวาลงไปสิ

เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้

เท่าที่ซูมอินมาอันนี้ได้ซูมอินได้ใช้

รับไปหนึ่งดวงดาว
ส่วนน้องใหม่ของเราได้ไปอีกสามเหรียญ
เป็นเก้าคะแนน

ยืนเป็นกำลังใจให้น้องเชนก่อนนะคะ

เชนเช่นเดียวกันถ้าข้อนี้คุณตอบถูก

มีน้องพีนัทนะฮะน้องแฟรงค์แล้วก็

นะเลือกดีๆนะข้อนี้ชี้เป็นชี้

จะไป แฟรงค์แฟรงค์ก็ได้ครับ อ่าคุณแฟรงค์ น้องแฟรงค์
ครับ ชื่อแฟรงค์ครับแฟรงค์ชอบทานอาหารฟาสต์ฟู้ด
ครับ ชอบทานอาหารฟาสต์ฟู้ดอ๋อนึกว่า
กำลังยืนอยู่ที่ขายฟาสต์ฟู้ดนะครับ ชอบทานอาหารฟาสต์ฟู้ด

คุณหมอคุณหมอมา

ข้อนี้ถ้าเขาตอบถูกได้เล่นต่อนะครับ ถ้าตอบผิดตกรอบเลยนะฮะ

นะครับอืมนะฮะมีอยู่สี่เหรียญลงเท่าไหร่ดีครับ
สามเลยครับลงสามเหรียญนะครับคำถามเป็นคำถามตัดสินในข้อนี้ว่าเชนจะอยู่หรือจะไป
มาครับ คำถามของผมนะครับ
แมคโดนัลล์สาขาแรกของประเทศไทยตั้งอยู่ที่ใดนะครับ
ที่ห้างมาบุญครอง
ห้างอมรินทร์พลาซ่า

ครับผม เพราะว่ามันเก่าสุดแล้วเพราะมีสามข้อมีใหม่ๆมาหมดเลยครับแบบใหม่ นะครับ อ่า ขอ
ถ้าข้อนี้คุณตอบผิดคุณตกรอบไปเลยนะฮะ
แต่ถ้าตอบถูกไปลุ้นกับไหมอ่านะครับ
เฉลยนะครับ อยู่ที่ห้างอมรินทร์ครับ

เดี๋ยวคิงคองอยู่พาต้า
แล้วไปบอกเขาด้วยนะว่าอะไรนะห้างห้างอมรินทร์อยู่ที่แถว
ปิด มั่วไปทุกอย่างเลยนะฮะเขาอยู่ที่ห้างนี้
สมัยก่อนนะยุคเราวัยรุ่นเพิ่งเกิดเลยนะ อย่ามาใช้คำว่าเราค่ะอา

เวลาสอบเสร็จเนี่ยก็จะไปห้างนี้ไปกินแมคโดนัลล์ โถเสียดายจังเลยนะ
ครับเพราะฉะนั้นหมายความว่านะฮะน้องเชน ตกรอบไปแล้ว
คนที่เข้ารอบไปคือน้องใหม่นะ
ไม่เป็นไรนะครับผม

น้องพลอยฝนด้วย
น้องไหมเก่งมากเลยนะฮะ
ข้อไม่ผิดเลยเพราะฉะนั้นเข้าไปชิงเงินแสนกับเราในรอบของ
แต่ว่าจะต้องเลือกผู้ช่วยเข้าไปหนึ่งท่าน

แนววิวิเคราะห์ อ่า

ถ้าเป็นหนูอะ อ่า เชียร์พี่สม หนูว่าเชียร์เชอรี่

เชียร์หมอ
รอบรู้หลายๆด้านไง คือว่า คือ เอาคนอื่น เออ
ก่อนอะไร หมอก็วิชาการไง โอเค เลือกพี่สมจิต ชอบใคร อ้าวโอเค เอาละ

ผู้ช่วยของเราที่จะเข้าไปช่วยน้องคว้าเงินแสนก็